การนี้ที่ปราจีนบุรีครับทุกผู้ชมครับ
มีรถคันนึงเนี่ยกระบะนะฮะขับมาเนี่ยไม่รู้ยังไงครับ
ชนกระบะอีกคันที่เขาจอดเสียอยู่ข้างทาง
กระบะคันนั้นเนี่ยพุ่งฉลับไปชนเสาไฟฟ้าอีก
เดี๋ยวไปดูนะฮะเสาไฟฟ้าที่เกิดเหตุเนี่ย หักเป็นสองท่อนเลยนะครับ
แล้วคนที่ขับรถคันนั้นมาเป็นพระนะฮะ

ส่วนนั่นคือหลวงพ่อที่ขับรถกระบะมา

โอ้โหนี่ดูแทบจะไม่เป็นรถแล้วนะคะนั่นน่ะ
นี่ฮะต้องไปช่วยกันเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เอาเครื่องไม้เครื่องมือไปช่วยกันแล้วก็พาหลวงพ่อออกมาจากรถ

ในพื้นที่ถนนประจินตคามนะครับประจันตคามนะฮะ
ที่ตะบนบางบริบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรี
นี่หลวงพ่อนี่ต้องเอาขึ้นมาก่อน กระบะนิสสันฟรอนเทียสีบรอนเงินเนี่ย
จอดอยู่ข้างถนนนะจะมีนี่คันนี้ เห็นท้ายไหม
ข้างซ้ายเนี่ยฮะลักษณะถูกเฉียวชน
ส่วนห่างจากตรงนี้ไปร้อยเมตรก็คือกระบะของหลวงพ่ออีซูซูมิวเซเว่น
นี่ฮะไปชนท้ายเขาแล้วก็เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ลงข้างทางไป พระที่ขับรถมาเนี่ย
อายุสักประมาณห้าสิบปีนะครับต้องใช้เครื่องตัดทางนำตัวออกมานะครับ
ก็มีบาดแผลถลอกปอกเปิดตามร่างกายเนี่ยฮะ คือตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามข้อมูลเนี่ย
พระรูปนี้ยังไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยนะครับ ในรถก็จะมีย่ามมีบาตรใส่อาหารด้วย
นี่นะฮะเดี๋ยวต้องรอตำรวจเนี่ยเขาสอบสวนต่อไป
ตอนนี้ต้องส่งตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อน ส่วนเจ้าของรถกระบะที่ถูกชนท้าย
ชื่อคุณธวัฒน์นะฮะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
รถยางหลังขวาเนี่ยรั่ว นี่ตรงนี้ลุงธวัฒน์แกบอก
รถผมเนี่ยยางหลังขวารั่วก็จอดริมถนนกำลังใช้ปั๊มลมไฟฟ้าเติมลมอยู่อยู่
อยู่กระบะอีซูซูมิวเซเว่นเนี่ยพุ่งมาชนท้ายอย่างจัง
แล้วก็เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าต่อแล้วก็พลิกคว่ำอยู่นี่ฮะ
ข้างทางตรงนี้สักพักหนึ่งเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง
เนี่ย พยายามปีนออกมาจากรถนี่ฮะเขาก็เรียกกู้ภัยมาช่วยกันต่อ
อยู่รถเขาก็มาไม่รู้มาท่าไหนไงก็มาตู้ม
ผมก็กระเด็นท้ายรถเลย ดีนะเท่าไหร่แล้วที่ผมไปนั่งอยู่
ฝั่งขวาเติมลมมันชนซ้ายอะ แล้วรถเราเป็นอะไรไหม
ข้างหลังดูได้เลยยุบทั้งคันเลย โชคดี
ชนเราทางนี้ ลุงก็เลยรอด ใช่ ใช่ถ้าผมนั่งฝั่งนี้ผมก็จบข่าว
มาเจอคือคือสภาพ รถพลิกคว่ำอยู่ ในน้ำ
มีพระพิสุหนึ่งลายติดภายในใช้เครื่องตัดถ่างตัดออกมา
นำร่างออกมาได้ แต่ท่าน ไม่ไม่ยอมพูดจาอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวหายเจ็บเนี่ยตำรวจบอกว่าคงต้องให้พูดแล้วฮะ
ค่ะ หนึ่งก็คืออ้าวมาขับรถอะไรยังไงกัน
กฎของมหาเถระสมาคมเนี่ยบอกว่าห้ามขับรถแล้วนะครับ
พระเนรเนี่ยนอกจากเออมีเหตุจำเป็นอะไรจริง

หนึ่งอ่าพระจริงหรือเปล่า นั่นน่ะสิ

แต่เสาไฟฟ้าของทางการของทางราชการก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
หลักแสนเลยนะคะหักไปทีเนี่ยต้นละเป็นแสน